คุณผู้ชมใครอยากสะสมเลขวันนี้ไม่ง่าย
จะมาให้เลขง่ายไม่ได้ครับมีภาพปริศนาให้ดูกันในหัวเขียว

จุดประทัดแล้วมันมีควันลอยมาแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
มองเผินเหมือนไม่มีอะไร
แต่ดูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูในวงรีสีแดงฮะ
วงรีสีแดง นี่ ลองดูเห็นอะไรหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเห็นเหมือนเป็นหน้าเด็ก
ต้องดูใกล้หน้าเด็กยังไงนะ
บางคนก็บอกเห็นแค่ควันนี่หว่าไม่เห็นมีหน้าเด็กเลย

ต้องไปที่วัดพรมพิรามอำเภอแม่ทาที่ลำปางโน่น
คนถ่ายรูปนี้ชื่อว่าพี่เผชิญ
บอกว่าเมื่อวันที่สามสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
ขับกระบะไปรับรูปแก่สลักกุมารไข่หนุน
หรือว่าไอ้ไข่หนุนทำจากไม้ขนุน
แกะสลักเป็นรูปเด็กคล้ายไอ้ไข่นี่แหละ

เขาเดินทางไปรับจากจังหวัดลำพูนครับ

พอมาถึงวัดเนี่ยก็จุดประทัดต้อนรับกัน

ตอนค่ำเนี่ยเพิ่งจะไม่ได้ดูรูป

ควันประทัดเนี่ยลักษณะประหลาดคล้ายใบหน้าเด็ก
เพ่งดูดีคล้ายกับใบหน้ากุมารไข่หนุนนั่นเอง

เลยส่งภาพไปให้พระลูกวัดแล้วก็เพื่อนฝูงได้ดูกัน
ชาวบ้านที่มาขอโชคลาภ
พากันเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจากการล้วงไข่ในหายครับ
นี่จังหวะที่ชาวบ้านเข้ามาล้วงหายได้ไข่อะไรเนี่ย
ลองไปดูหน่อยได้เลขอะไรป้าท่านนี้ฮะ

นี่สามเลขนะลองดูกันคุณผู้ชม
ไหนดูซิทะเบียนอะไรนี่ถ่ายมาให้ดู

ไปลองกับโรเบิร์ตไหม ฮะ โรเบิร์ต

แก้วมาคอครับโรเบิร์ตยูสุริน
มันพูดได้ไหมคะ ฮะพูดได้พูดได้

ใช่เลยน่ารักมากเจ้าโรเบิร์ต

มันเตรียมขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อโรเบิร์ตแล้วนะ

เจ้าของถูกมาแล้ว

นี่เจ๊โหน่งเจ๊โหน่งคนนี้ นะครับแม่ใกล้
โหน่งพาโรเบิร์ตออกมาเลยล่ะนะครับ นี่

เก้าแปดสาม มาอีกแล้วอ้าวเจ๊โหน่งบอกว่า
ขอให้งวดนี้ปังๆเป็นงวดที่สี่แล้วจะอวยยศให้จากเจ้าโรเบิร์ตเป็นเจ้าพ่อโรเบิร์ตเลย ค่ะ

ส่วนพ่อน้ำสองครับพ่อน้ำสองมนศิษย์ครับ
พี่ผิดฟอร์มทำไมมันน้อยอะ
ปกติต้องคลี่เยอะนะ

เบานี่เบา เบาได้ เบาเบานี่คือ เจ็บหรือไงฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมดูเลขกันเอาเองนะนะครับ
แต่วันนี้พี่แกมาหล่อนะดูสิแต่งตัวก็ดีหน้าตาก็แบบนะ
อ่าหน้าเราสดใส สดใสสงสัยจะได้จะโดนเนี่ยงวดต่อไป ถ้าไม่ได้ก็จะมองมอง
เออนะคะส่วนที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมนี่เห็นไหม
อะไรอะ งูเขียวพระอินทร์รัดตุ๊กแกจะกินตับ
อีกแล้ว แล้วไปอยู่กลางบ้านอะแล้วบ้านดุงอุดรธานี
ถามว่าตอนที่เจ้าของบ้านพยายามเข้าไปเนี่ยหวังจะไล่เนี่ย
มันกลัวไหมล่ะไอ้เจ้างูเขียวไม่กลัวค่ะ
ก็พยายามที่จะใช้ลำตัวเนี่ยรัดตุ๊กแกแน่นต่อไปไม่ยอมปล่อยเลยนะคะ
กระทั่งตุ๊กแกเริ่มและเริ่มอ่อนแรงดูท่าทางว่าจะไม่รอดแน่
สุดท้ายเจ้าของบ้านก็เลยใช้ไม้เนี่ยเขียงูเขียวกับตุ๊กแกแยกออกจากกัน
งูเขียวก็เลื้อยออกจากบ้านไปส่วนตุ๊กแกหายใจรวยริน
พอหายใจได้เต็มท้องก็ไต่เพดานเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รอดตายแบบปุดหวิดเลยนะคะดีนะไม่ขิดนะคะตุ๊กแกนะ
ทีนี้คอตัวเลขบอกว่าขอนำเลขที่บ้าน ไปเสี่ยงโชคงวดสิบหกสิงหาคมนี้
คุณผู้ชมดิฉันบอกไปหรือยัง เลขบ้าน

โอ้ยตายแล้วโกรธกันตายก็งานนี้แหละนะคะ

เฮ้ยตอนที่จังหวะรัดมีคนตาดีไปเห็นว่าเนี่ยในจังหวะรัดกันแบบนี้

เห็นเลขแปดหกสองเป็นเลขเดียวกับที่เลขที่บ้าน
แต่มันแค่มันมันโต๊ดอะ
โต๊ดอะไรอะไร คือ โต๊ด อะไรคือโต๊ดคือ อะไรคือ อะไรคือโต๊ด